แต่ว่าวันนี้บอกเลยว่าต้อนรับความสดใสปีใหม่ของเราด้วย

ด้วยความกระจ่างสว่างว่าเบอร์สิบไปเลยสิคะซิส
กับชีเกรซกาญจน์เกล้าก็ดูเอาที่มาแจกความสดใสกับน้องหมา
แต่น่ารักตะมุตะมิ น่ารักไม่ไหวไม่ไหว
จ้าจ้าจ้าจ้าท้าสายลมแสงแดดไปเลยสิคะโอ

ถึงได้ใช้ไลเบอร์เนี้ย โอ้ยหน้าเอ่ยหุ่นเอ่ยผิวเอ่ย นี่มันลูกรักพระเจ้า
เดี๋ยวนะปีนี้คือปีขานหรือว่าปี
ขาวอะ ขาวออล่าพุ่งปรี๊ดเข้าตามเลย
สีบิกินี่กับสีเสื้ออะไรนะสีตัว
ผิว สีผิวอะแบบว่ากลืนเนียนขาว

ไม่ใช่แจ๊กกะลีนเขาชมเก๊กาเก้า
ไม่ขาวเหรอ ผิดคนผิดคน